คุณผู้ชมมางานช้างแฟร์ที่สุรินทร์หน่อยค่ะ
มีเรื่องให้พูดถึงแทบทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่มีเรื่องครับ
ทะเลาะกัน เรื่องของการจัดงานคอนเสิร์ตที่คนเยอะคนก็เป็น อืม
ห่วงว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์โควิดสิบเก้าคราวนี้เป็น
การประกวดธิดาช้าง มีผู้เข้าร่วมประกวดเขาคว้าไมค์มา ทำไมฮะ
พูดเลยคุณภาคภูมิเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ไม่แฟร์
การให้คะแนนของคณะกรรมการมันไม่โปร่งใสเดี๋ยวลองฟังดูนิดนึงค่ะ
แต่หนูวิ่งมาเพื่อทำความถูกต้อง หนูควรตกรอบไหมคะ น้องลูกแพร
ควรตกรอบไหมคะ
รมการให้คำตอบไม่ได้ คนจัดงานให้คำตอบไม่ได้ ใช่ ใช่ถูกต้อง
เพื่อเตรียมตัวงานนี้

พี่ หนู คะแนน

เต็มสิบหนูได้หกเหรอ

ความสามารถเหมือนลำไฟพญา
นาคมาหนึ่งตัว หนูไม่มีคะแนนเลยเหรอ พี่แล้วพี่จะกรี๊ด กรรมการกรี๊ดกันทำไมตบมือทำไม ทำไม่ได้ ใช่ ถูก พี่ไม่สงสารหนูเหรอ แถมมี
นี่ไงคะ นี่คือเวทีประกวดธิดาคชสารหรือธิดาช้างประจำปี สองพันห้าร้อย
จัดขึ้นในงานช้างแฟร์เมื่อคืนนี้ค่ะ
พอประกาศผลการตัดสิน
น้องกันซีนค่ะหนึ่งในผู้เข้าประกวดคว้าไมค์แล้วก็พูดกลางเวทีเลย
คือน้องบอกว่าอยากทวงถามถึงความถูกต้อง

ถามกรรมการกรรมการก็ตอบไม่ได้
น้องมาจากจังหวัดสระบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยามางานนี้ งานที่สุรินทร์
ตัดชุดเนี่ยสองหมื่นห้าพันบาท
ให้เกียรติงานนี้แต่ทำไมงานไม่ให้เกียรติน้องเลย
กรรมการตอบไม่ได้พอน้องถามว่าทำไมน้องถึงตกรอบ
น้องไม่ได้คะแนนตรงไหนยังไงเหรอทำไมน้องถึงตกรอบ
น้องถามว่าเนี่ยคะแนนความสวยเต็มสิบน้องได้กี่คะแนน
แล้วดูความสวยของน้องทั้งการแต่งหน้าทำผมการแต่งตัว
และคะแนนความสามารถคือน้องได้กี่คะแนนน้องไม่ได้คะแนนเลยเหรอ
ถึงน้องตกรอบแบบนี้ น้องสงสัยมาก นี่น้องบอกได้ศูนย์คะแนน
แล้วคนที่ไปร่วมงานเขาก็ส่งเสียงให้กำลังใจน้องนะคะ
คลิปนี้น้องกันซีนก็โพสต์ในเฟซบุ๊ก
มีคนมาแสดงความคิดเห็นมาให้กำลังใจเยอะมาก
คือคนเขาบอกว่ากรรมการต้องชัดเจนต้องโปร่งใส
ต้องเปิดคะแนนให้ดูได้ ต้องตอบได้ว่าทำไมน้องถึงตกรอบ เออ

คือน้องเขาไม่ได้แบบโกรธที่ตกรอบนะ
น้องเขาแค่อยากรู้ไงว่าทำไมถึงตกรอบน้องเขาได้กี่คะแนน
ทีนี้ค่ะผู้เข้าประกวดอีกคนคือน้องลูกแก้ว
น้องลูกแก้วบอกว่าการลงคะแนนของคณะกรรมการเนี่ยนะ
กองประกวดบอกว่าไม่ได้ให้กรรมการเซ็นชื่อกำกับ
จะได้โปร่งใสแต่น้องเขามองตรงกันข้ามกัน
น้องเขามองว่าอ้าวกรรมการไม่เซ็นชื่อนี่แหละมันไม่โปร่งใส
มันก็ไม่รู้ไงว่าใครให้คะแนนใครยังไงเท่าไหร่

แค่ขอดูคะแนนมันก็ต้องชัดมันต้องให้ดูได้ไง ถูกต้อง
ทีนี้สุดท้ายคณะกรรมการตัดสิน
หารกันก็แล้วกันเงินรางวัลเนี่ยหารกันเลย
คนที่เข้าประกวดหารเท่าแล้วก็ให้แยกย้ายกันกลับ

เดี๋ยวมีเสียงให้ฟังอีกช่วงบางช่วงบางตอน
นี่ไงบอกว่าเงินรางวัลก็หาร
เพราะว่าผู้เข้าร่วมประกวดเจ็ดคนเงินรางวัลเนี่ยห้าหมื่นบาท

ก็จะได้เงินรางวัลคนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
น้องเขาบอกตัดชุดมาสองหมื่นห้า
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกว่าชุดน้องสวยมากและแต่งตัวสวยมาก

ตั้งแต่เปิดเมืองวันนั้นเลยนะพิธีเปิดเมืองอะไรเนี่ย
ตั้งแต่พิธี เปิดเมืองเนี่ย ทั้งคอนเสิร์ตตีกันเออ นั่นน่ะสิคุณผู้ชมยังไงอะ
คน แออัดนี่ประกวด ธิดาช้างนี่ธิดาโคชสารใช่ไหมอ่าทุกผู้ชมครับ หลาย เรื่องมาก เลย ยังมีปัญหาเลย